อยากจะเป็นคนคุยว่าเธอที่รักฉันคงต้องลุย
ให้รอก็คงไม่ไหว
ถ้าเกิดว่าเธอตอบมาจะไม่ให้เป็นลูกพี่น้อง
ฉันสัญญาจะไม่ให้เป็นโลกที่สอง
ไม่เคยเจ้าชู้ในหัวใจมีแค่ you.
ถ้าอยากจะรู้ให้เธอนั้นเข้ามาลอง

เช้าไปหน่อยยังไม่ได้ยืดร่างกาย
ค่อยากให้เธอลองคบ ช่างน่ารักเกินไปแล้วเธอ อืม
เดินตามเธอรุยรุยรุยอยากจะเข้าไปคุยคุยคุยอยากเข้าไป
สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษราที่น่ารักเกินไปนะคะ

คำว่าเกินปุ๋ยมุ้ยมันมาจากคำว่าเกินไปไหม
คือนาของดิฉันเนี่ยข้าวจะสวยเกินปุยมุยโอ้โหมองดูแล้ว
โอ้โหข้าวแตกกอเขียวดีจังเลยค่ะ
และดิฉันเป็นชาวนารุ่นใหม่ที่ต้องใส่ใจ
เทคโนโลยีเดี๋ยวจะมาบอกว่าใส่ใจเทคโนโลยีแบบไหน
แต่วันนี้ฝนลดลง
นิดหน่อยแต่ไม่ได้หายไปไงคะเลยใช้คำว่าไม่ลดลาวาสอกเนอะ
ก็เนี่ยภาพถ่ายดาวเทียมตอนตีห้าสี่สิบเก้านาทีเนี่ยค่ะ ฝนเริ่มก่อตัวแล้วในทะเลอ่าวไทย
แล้วหลังจากนั้นเขาจะพัดขึ้นฝั่งเช้าเช้าแบบนี้เขาจะก่อตัวแล้วค่ะ
และปัจจัยปัจจัยยังคงเป็นตัวเดิมอยู่นะ
ไม่ว่าจะเป็นร่องฝนที่พาดผ่านทางตอนบนของประเทศและลมมรสุม
แต่จะบอกนะว่าต้องจับตาเลยสุดสัปดาห์นี้
ทำไมต้องจับตาล่ะคะเพราะไปตรวจเจอค่ะ
ไปตรวจเจอ ร่องฝนหรือว่ายอมความกดอากาศต่ำที่อาจจะทำพัฒนาตัว
กลายเป็นพายุโซนร้อนในทะเลจีนใต้
แล้วพอเขาพัดขึ้นฝั่งที่ประเทศจีนสลายตัวปุ๊บเท่านั้นแหละค่ะ
สุดสัปดาห์นี้เสาร์อาทิตย์จันทร์
ประเทศไทยจะได้รับอิทธิพลทางอ้อมฝนจะเยอะมากขึ้นนะ
เตรียมตัวรับมือให้ดีนะเอาแต่วันนี้ค่ะช่วงเช้าเช้า
ฝนไม่ค่อยเกิดเท่าไหร่เมฆที่จะทำให้เกิดฝนไม่ค่อยมีเลยนะคะ

แต่พอช่วงประมาณสายสายสิบโมงสิบเอ็ดโมง
มีอยู่มีอยู่นิดหน่อยมีอยู่นิดหน่อยเมฆบางค่ะ
แต่ถ้าตกจริงนะจะเป็นช่วงประมาณบ่ายสองเป็นต้นไปค่ะ
ฝนจะมาภาคเหนือภาคอีสานกรุงเทพมหานคร
มา มาตามนัดนะเอาลองดูนะคะบ่ายสองเป็นต้นไป
และลากยาวไปจนถึงค่ำได้เลย
เตรียมตัวการเดินทางให้ดี
รถตกเออฝนตกอะไรนะรถติด
มีสองคำนี้เป็นคำคล้องจองกันนะคะ

ส่วนคลื่นค่ะลมแรงขึ้น
คลื่นในทะเลอันดามันเห็นไหมสีม่วง
คำว่าสีม่วงเนี่ยภาพสีม่วงเนี่ยสูงมากกว่าสามเมตรนะ
และจะเห็นว่าประชิดฝั่งมากเลย
เรือเล็กควรงดออกจากฝั่งก่อนนะคะช่วงนี้
โดยเฉพาะอันดามันตอนบน
ส่วนอุณหภูมิตลอดทั้งวัน
เนื่องจากฟ้าครึ้มแดดไม่แรง
พื้นที่มีฝนตกอากาศก็จะเย็นสบายตลอดทั้งวันเลยค่ะ
จากภาพที่เห็นเกี่ยวกับเรื่องของคลื่น
เรือเล็กควรงดออกจากฝั่ง